ก็เปิดฤดูการนี้ได้อย่างสวยงามนะครับ
ที่สนามบุกิจจาริวในกรุงโกลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียนะครับ

ปัจจุบันเป็นมือห้าของโลกนะครับ

มือสองของโลกอย่างอากาเนยามากูจิ

น้องเมย์ต้องเจอกับคู่ปรับคนสำคัญอย่าง

ซึ่งเป็นนักแบตมินตันมือหนึ่งของโลกจากจีน
ซึ่งก่อนหน้านี้เคยเจอกันมาแล้ว สิบเก้า ครั้ง
แล้วก็เป็นรัชนกที่มีสถิติดีกว่านะครับ

แล้วก็เหนือชั้นกว่าแทบจะไม่เสียเกมเสิร์ฟเลยนะครับ

ก็ทำให้ต้องตัดสินกันในเกมที่

เพราะว่าสถานการณ์นั้นพลิกไปพลิกมา
แล้วน้องเมย์นั้นต้องเผชิญหน้ากับ

ถึงสองครั้งสองคราวแต่เธอเซฟมาได้นะครับ
สุดท้ายพลิกสถานการณ์ในการดิวส์ครับ
เอาชนะไปในเกมสุดท้ายนะครับ

ก็คว้าแชมป์รายการแรกในปีนี้ไปครอง

สองหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญสหรัฐ

และอาจจะทำให้อันดับโลกของน้องเมย์นั้น
ขยับแซงคาโลลิน่ามารินจากสเปนนะครับ

ในการประกาศอันดับโลกของสาพันธ์แบตมินตัน

แต่ว่าในช่วงปลายเกมหลังคือ
ถามว่าเราอยู่ด้านที่มัน เล่นยากกว่าอย่างนี้

แต่ว่าวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเราก็ชนะใจตัวเองด้วย
แล้วก็รวมถึงวันนี้ช่วงช่วงปลายเกมเรานิ่งกว่าเขาด้วย
ก็เลยทำให้ชนะแล้วก็คว้าแชมป์เป็นแชมป์แรกของปี สองพันสิบแปด ได้ค่ะ